เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมกำลังกันฉีดโฟมสกัดไฟที่ไหม้นะครับรถบรรทุกน้ำมัน ยี่สิบสอง ล้ออย่างหนัก
หลังเสียหลักไปพลิกคว่ำบริเวณทางลงเขาขาดตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โดยมีพลตำรวจตรีอติศักดิ์น้อยประเสริฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ลงพื้นที่ไปบัญชาการด้วยตัวเอง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
ส่วนนายกิติชัยอัดชุมพรมหารราชคนขับนั้นถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ก่อนเกิดอุบัติเหตุคนขับรถบรรทุกนั้นขับตามหลังรถบรรทุกน้ำมันมาครับ
ขอไปครับผู้เห็นในการก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถบรรทุกตามหลังรถบรรทุกน้ำมันมา
เมื่อไปถึงช่วงของทางลงเขาขาดเห็นรถบรรทุกน้ำมันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจนบังคับรถไม่ได้
ทำให้เสียหลักไปพุ่งชนแท่งปูนก่อนจะพลิกคว่ำรถถลายไกลไปกว่า หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ระเบิดซ้ำ
จากการสอบสวนของตำรวจก็ทราบว่ารถคันดังกล่าวบรรทุกน้ำมันมาเต็มคันรถนะครับจำนวน สี่หมื่น ลิตร
โดยมุ่งหน้าไปมุ่งหน้ามาจากจังหวัดพิสุนโลกไปส่งน้ำมันที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าคนขับนั้นใช้ความเร็วค่อนข้างสูงครับเมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้จนถลายไปชนกับแท่งปูนและมีน้ำมันรั่วไหล
ก่อนจะเกิดไฟไหม้แล้วก็ระเบิดตามมาครับ